คุณผู้ชมไปที่จังหวัดเลยค่ะเหตุการณ์นี้นะคะมีคุณตาอายุแปดสิบสองปี
แจ้งความดำเนินคดีกับชายชราวัยแปดสิบหก ครับ ว่าไปข่มขืนหลานสาวตาค่ะ
เพราะว่าไปเจอชายอายุแปดสิบหกคนนี้นอนอยู่ในมุ้งแบบแก้ผ้าเลยนะ
อยู่กับหลานสาวตาหลานสาวตาอายุยี่สิบห้าปีแล้วก็เป็นผู้พิการทางสมองด้วยนะคะ
นี่ค่ะ คือทางชายชะลาวัยแปดสิบหกเขาปฏิเสธเขาบอกว่าไม่ได้ข่มขืน
แต่คุณตาบอกว่าคุยกับหลานสาวแล้วหลานสาวบอกว่าถูกข่มขืน
แต่คุณตาท่านนี้บอกโอ้โห ก็ดูสภาพตาสิ
ตาก็แปดสิบหกแล้วตาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลานสาวมาอยู่ในมุ้งเดียวกันได้ยังไง
ตาบอกแบบนี้ไง อืม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลชมเจริญอำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะ ครับ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะคะเมื่อเมื่อบ่ายเมื่อวานเพราะว่าได้รับแจ้งจากคุณตาวัยแปดสิบสอง
หลานสาวพิการทางสมองอายุยี่สิบห้าปีถูกชายชะลาอายุแปดสิบหกข่มขืน
ซึ่งก็เป็นญาติกันนะคะก็เป็นเครือญาติกันนี่แหละ
พอตำรวจไปถึงเนี่ยชายวัยแปดสิบหกอยู่ในบ้านนี่นะคะแล้วก็บอกว่าไม่เลย
ตานี่ไม่ได้ไปข่มขืนเลยปฏิเสธค่ะปฏิเสธทุกอย่าง
คือเขาบอกว่าเขาอะสูบบุหรี่อยู่หน้าบ้าน แล้วหลานสาวอะมาหาที่บ้านเอง
แต่ว่าทางหลานสาวเนี่ยนะคะเขามีอาการที่พิการทางสมองเนี่ยตั้งแต่อายุ
หก ป่วยไม่สบายคุณตาของหลานสาวคนนี้บอกว่าไปตามหาหลานสาว
แล้วไปเจออยู่ที่บ้านของชายวัยแปดสิบหกที่อยู่ตรงกันข้ามกัน ครับ
พอเข้าไปดูในห้องนอนเห็นหลานสาวนอนอยู่ในมุ้งอะ
แล้วก็ตาวัยแปดสิบหกก็อยู่ข้างกัน แล้วตัวหลานสาวไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยนะคะตาก็ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยนะคะ
คือตาแท้ของหลานสาวคนนี้เขาก็เลยเอะอะโวยวายบอกหลานสาวว่าแต่งตัวใส่เสื้อผ้า
แล้วชายวัยแปดสิบหกก็เดินหนีไปไปสูบบุหรี่อยู่หน้าบ้านเขาบอกเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
แล้วหลานสาวก็บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกข่มขืนก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้อะค่ะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านชมเจริญอำเภอปากชมจังหวัดเลย
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่
สภาพความเป็นอยู่ของผู้เสียหายคุณภูริพัฒน์บอกว่าน่าสงสารมากจริงค่ะ
อยู่ในบ้านเนี่ยค่ะเหมือนกับเป็นกระท่อมนะคะ ฝนตกเข้ามาทีไรเนี่ยนะ
คือเปียกทั้งบ้านนะคะคือน้ำสาดเข้ามาเปียกหมดจนนอนไม่ได้
ผนังบ้านเป็นไม้ไผ่ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เขาก็ช่วยเหลือตัวเองกันได้แค่เล็กเล็กน้อยน้อยอะนะ
คุณตาที่เป็นคุณตาแท้ของน้องผู้เสียหายอายุแปดสิบสองบอกว่าบ้านหลังเนี้ย
กับบ้านของคนก่อเหตุเนี่ยอยู่ตรงกันข้ามกันเลยอยู่ใกล้ใกล้กัน
วันเกิดเหตุไปตามหาหลานสาว แล้วก็ไปเจอว่าอยู่ในบ้านตรงกันข้าม
เป็นบ้านของคุณตาวัยแปดสิบหกก็เดินไปดูในห้องนอน
หลานสาวแก้ผ้าหมดเลย อยู่ในมุ้ง
ชายวัยแปดสิบหกก็นั่งอยู่ตรงนั้น

ตัวเองก็เลยโวยวายแล้วบอกให้หลานสาวใส่เสื้อผ้า
ชายวัยแปดสิบหกก็เดินเลี่ยงหนีออกไปไปสูบบุหรี่อยู่นอกบ้านนี่ค่ะ คือผมเสียใจว่าเราว่า
คนบ่อยู่หันแล้วผมบ่มั่นใจว่าคนต้องอยู่หัน ตัวเขานี่มั่นใจแท้ ครับมั่นใจ
แท้ๆเลยว่าต้องอยู่หันแน่นอนคนนะ แม้ว่าตาคนที่เห็นน่ะสิโกหกก็สร้างเนาะ
ทำงดก้อนเนี่ยไทยบ้านนี้รู้กันเปิดบ้านเลยครับผมก็บอกแล้วตำรวจมาผู้ใดผมก็ว่า ผมถูกผมยากก็มาซ้ำ
คุณตาของผู้เสียหายบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
เพราะว่าได้คุยกับหลานสาวของตัวเองแล้ว
ทุกครั้งเนี่ยหลานสาวก็จะได้เงินมาห้าสิบบาทบ้าง
ร้อยหนึ่งบ้างแล้วก็ถูกห้ามว่าอย่าบอกใคร
แต่ก็เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ทางฝ่ายของตาที่ถูกกล่าวหาเขาก็ปฏิเสธ
เราก็ต้องไปคุยกับเขาเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คุณภูริพัฒน์บุญนินเนี่ยค่ะไปคุยด้วย
อายุแปดสิบหกก็คืออายุเยอะแล้วแก่แล้วนะคะ
เดินก็ไม่ค่อยถนัดเพราะว่าหลังคล่อมด้วย

เขาก็พาคุณภูริพัฒน์ไปดูที่นอน
ที่โดนอ้างว่าข่มขืนหลานในมุ้งตรงนี้

แล้วเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนจริง
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้ชาวบ้านเชื่อ
ข่าวออกไปแบบนี้เสียหายมาก
แก่ขนาดนี้แล้วแปดสิบหกแล้วจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปข่มขืน
เมื่อวานเนี้ยตาของเด็กสาวมาตามหา
ตอนนั้นเด็กสาวคนนั้นก็เข้ามาจริง
ตัวเองเนี่ยตัวตาวัยแปดสิบหกหลบอยู่ในห้องด้านนอก

แต่พอตาของผู้เสียหายเข้ามาถามหา
แล้วเห็นหลานสาวอยู่ในมุ้งก็มาเอะอะโวยวาย
แล้วก็กล่าวหาว่าตัวเองไปข่มขืน
เข้าไปแล้วก็ตานั้นมานี้ปะนะมาประตูนี้มาว่าให้มันอยู่นี้ไปห้าก็ไปกิ๊บ
อยู่หันปักใหญ่เนาะที่มาตีมันนะ
แล้วมันเลยพูดออกไปพุ้นบัดเนี้ยโบโบหมี
บ่ได้คมได้ยังบ่ได้กอดได้คุมมายัง
เมื่อนี้ ทาง ผู้นี้กับบุจักไอ้นี่มานอนอยู่นี้ นะ ตาก็บ่ฮู้ว่าเขามานอนอยู่นี่
บ่ ผู้ล้านก็ไปห้าก็บ่เห็นแล้วก็เลยไปให้เนาะกอมันนะ เขาบอก
บ่มีบ่มีครับท่าน
ว่าเรื่องเกินนั้นพอตาบ่จับบ่ได้ นับงูจากห้าจากสิบแล้วกูมือเนี้ย
อืมทางคุณตาวัยแปดสิบหกที่ถูกกล่าวหาก็ปฏิเสธนะคะ

จริงแต่คุณตาแท้ของเด็กสาวผู้เสียหายก็ยืนยันว่าคุยกับหลานแล้ว
หลานบอกว่าถูกข่มขืนจริงแล้วก็โดนมาหลายรอบแล้วด้วย
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้จริงว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ ตอนที่ยังไม่ได้มาเป็นผู้ใหญ่บ้านอะนะตาวัยแปดสิบหกคนนี้
เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนั้นข่มขืนหลานของตัวเองซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของลูกสาว
คือเป็นลูกติดสามีของลูกสาวอะ ตอนนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวอยู่พักนึง
แต่ว่าตอนนั้นตกลงเคลียร์ปัญหากันได้ แต่ครั้งนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาก่อเหตุซ้ำอีกหรือเปล่าค่ะ อดีตมันก็เคยมี เคยมี เคยเป็น ครับ เคยเป็นครับ ก็ไปเป็นเด็กเป็นเด็กที่ว่า เป็นลูกหลานของลูกเคยมาก่อนเคยเป็นมาก่อน
ทีนี้ค่ะทางตำรวจสภ.เชียงกลมก็นำตัวหญิงสาวผู้เสียหายไปตรวจร่างกายนะคะ
ตรวจหาร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศตรวจเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เก็บหลักฐานในส่วนของคุณตาวัยแปดสิบหกที่ถูกกล่าวหาด้วย
ต้องรอผลการตรวจสองสัปดาห์ค่ะก่อนจะแจ้งข้อหาได้นะคะ
ว่ามีการข่มขืนจริงหรือเปล่า แต่ว่าเบื้องต้นนะตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลย
ก็เข้ามาพูดคุยสอบถามข้อเท็จจริงแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเยียวยาในเบื้องต้นแล้วนะคะ
ก็ต้องรอผลการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ก่อน
ก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็จะชี้ชัดได้แล้วฮะ

ตรงนั้นอาจจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าใครทำไม่ทำอย่างไรท่านผู้ชมครับมีครอบครัว